นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในพิธีมอบเข็มเชิดชูเกียรติ
มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีแก่คณะกรรมการคัดเลือกครู
ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีระดับจังหวัดที่ได้ดำเนินการมาแล้วครบสองครั้ง
ทั้งนี้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดระยองดำเนินการจัดพิธี มอบเข็มเชิดชูเกียรติ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบแก่คณะกรรมการคัดเลือกครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดระยอง
ที่ได้ดำเนินการมาแล้วครบสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้งที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวนเจ็ดราย ครั้งที่สามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และครั้งที่สี่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนสองราย รวมเก้าราย ซึ่งรวมถึงนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน และนายสุรสิทธิ์ทุมมานนท์ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีจังหวัด